มาต่อกันที่เรื่องราวของติ่งกันบ้าง ติ่งติ่งติ่ง พักโบกอมค่ะ ติ่งเกาหลีเชิญฟังทางนี้เลยต้องบอกว่ากำลัง ติ่งอะไรล่ะ

มาติดตามพร้อมกันจ้า แหมคุณก็พูดสติ่งก็นึกว่าไส้ติ่งติ่งอะไร ติ่งไงดิฉันก็เป็นส่วนติ่งเหมือนกันดิฉันก็ชอบเหมือนกันติ่งเกาหลีเนี่ยเหลือ เวลาอีกไม่กี่อึดใจนะคะจะได้พบตัวเป็นๆน่ารักเน้นๆของพักโบกอมพระเอกดาวรุ่งเบอร์แรงจากเกาหลีค่ะ อ่า

มีความพิเศษคือได้ไฮทัชอย่างใกล้ชิดแน่นอนค่ะ ดี มาก มีบัตรปะ อยาก ได้
บางคนดิฉันไม่รู้ว่าจะได้ high touch แล้วก็แบบมากกว่า touch หรือเปล่า high touch เนี่ยแค่นี้แค่นี้ เออดิฉันดิฉันได้
นะจ๊ะ ต้องดึงมาแบบนี้ ดิฉันสงสารพักโกบอมมากค่ะจะเจอคุณพัก โบกอมพัก โบกอม อืม เขาชื่ออะไร นะพัก โบกอมใช่ ไหมอ่าน่ารักมากเลยนะคะ